ร่างของนายทหารทั้ง ห้า นายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก

เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็รอวันพระราชทานเพลิงศพ
ภารกิจในการนำร่างทั้งหมดลงมาจากยอดดอย
ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
และการทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้เปิดเผยนาทีการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้

เตรียมที่จะตั้งสารเพียงตาบริเวณจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตก
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ห้ามหยุดพักโดยเด็ดขาดจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น
ต่อให้เหนื่อยต่อให้ท้อแค่ไหนก็อย่าหยุดครับ
นี่คือเป้าหมายแรกที่ที่เราทำในคืนแรกที่
ออกสำรวจค้นหากรณีฉุกเฉิน แม้ไม่มีใครรู้

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
วินาทีปฏิบัติภารกิจการค้นหา

ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่

ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์
รุ่น ยู เอส เจ็ดสิบสอง หรือลาโกต้าตก

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

และนับว่าครั้งนั้นเป็นภารกิจครั้งสุดท้าย

เจ้าหน้าที่ทราบจุดพิกัดชัดเจนแล้ว
ในช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
ได้นำกำลังค้นหาทหารกล้าทั้งห้านาย
ตามจุดสัญญาณมือถือที่หมดลง

หก ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความ ดี แต่ เจ้าหน้าที่
ยังดีใจตามเป้าหมายเดิม
ก็คือค้นหาไม่ว่าสภาพใดให้เจอได้
เร็วที่สุดก็ให้ค้นหาทั้งหมด
จะรีบนำทั้งหมดพร้อมกันนำขึ้น
ลับมาหาครอบครัวเขา พร้อมๆ กัน ขอเธอ ทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลม
แม้อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียส ประกอบกับฝนตกและลมพัดตลอดเวลา
เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติภารกิจ
แต่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดหวังว่าจะเจอทหารทั้งห้านายโดยเร็ว
ทีมค้นหาได้เข้าไปถึงพื้นที่เกิดเหตุ
และพบซากเฮลิคอปเตอร์ห่างจากหอเรด้ากองทัพอากาศ
บนยอดดอยอินถนนประมาณ สอง กิโลเมตร
ก่อนพบร่างไร้วิญญาณของทหารทั้งห้านาย

ขณะนี้ได้หารือการเบื้องต้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมจัดสารเพียงตาบริเวณจุดที่เกิดเหตุ

พระปฏิมา
ยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย นำพระมาสวดนะครับในส่วนของ บริเวณที่เกิดเหตุนะฮะ
ที่ฮอตกก็คาดว่าคงไปทำพิธีทางเหนือ
ของทางทางทางอุทยานก่อนก็คือไปสวดถอน

แล้วก็อาจจะตั้งศาลเพียงตา
จะปิดทองหลังองค์
พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่า
การสูญเสียกำลังพลครั้งนี้ นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของกองทัพบก
มีประชาชนร่วมไว้อาลัยรู้สึกทราบซึ้ง
และเสียใจกับการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ของทหารทั้งห้านาย
แม้รู้ดีว่าอากาศปิดหมอกลงจัดแต่ไม่หวาดหวั่น
พร้อมบินไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบความเสียหายจากน้ำท่วม
ขณะที่ทีมค้นหาก็ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่
แม้จะมีสภาพอากาศเป็นอุปสรรค แต่สามารถนำร่างของทหารทั้งห้านาย
กลับบ้านได้โดยเร็ว ข่าวไทยรัฐทีวี